มาดูเรื่องของสถิติอุบัติเหตุในช่วงเจ็ดวันอันตรายกันหน่อยนะคะ
อย่างที่บอกว่าเพิ่งจะเข้าวันที่สองเองค่ะ
แต่ว่าก็มีผู้เสียชีวิตไปถึงห้าสิบเจ็ดศพแล้วนะคะ
ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนหรือว่าสปทได้ออกมาแถลงสถิติ
วันอันตรายระหว่าง สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายนนะคะ
วันที่สองของการรณรงค์ลดอุบัติเหตุ
ขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจร สิบสอง เมษายน

เสียชีวิต ห้าสิบเจ็ด ศพ บาดเจ็บ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คนค่ะ
สาเหตุอุบัติเหตุสูงสุดยังคงเป็นดื่มแล้วขับนะคะ

สาเหตุรองลงมาก็คือขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดร้อยละยี่สิบเก้าจุดเก้าสี่ค่ะ
ส่วนยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดยังคงเป็นจักรยานยนต์ค่ะ
ร้อยละเจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่งเลยทีเดียว
ก็มีพฤติกรรมเสี่ยงคือการไม่สวมหมวดนิรภัย
และขับขี่ขณะเมาสุรานะคะ
ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในช่วงวัยห้าสิบปีค่ะ
โดยที่นครศรีธรรมราชเกิดอุบัติเหตุสูงสุด ยี่สิบสาม ครั้ง
ลบบุรีเสียชีวิตสูงสุดเจ็ดศพ
นครราชศรีมาบาดเจ็บสูงสุด ยี่สิบเจ็ด รายนะคะ
และอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดในเส้นทางตรง
บนถนนกรมทางหลวงแล้วก็ถนนในหมู่บ้าน
สำหรับสถิติยอดรวมของการเสียชีวิตสะสมสองวัน

มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดตอนนี้หนึ่งร้อยห้าศพแล้วค่ะ
เมื่อวานนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บที่พักรักษาตัวในโรงพยาบาล
เสียชีวิตเพิ่มไปอีกสองศพด้วย
พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกคอสชบอกว่า
มาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถตลอดสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
ยึดรถมาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดคันค่ะ
เป็นมอเตอร์ไซค์เจ็ดร้อยสิบสองคันแล้วก็รถยนต์สองร้อยเจ็ดสิบเก้าคัน
ใบขับขี่มาได้เนี่ย ห้าพันสองร้อยยี่สิบเก้า คน
ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดไปแล้ว สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง คนค่ะ
มีรถโดนยึดมากเท่าไหร่ก็แสดงว่ามีคนเมามากเท่านั้น